เราเป็นลายอะไรคะที่เราวาดประเมิน คือ
เป็นเป็นคำพูดเวิร์ดดิ้งค่ะว่า
อ่าก็คือมันเป็นแบบว่า

แต่ว่าคือทีนี้คือทางทีมงานเขาก็ปรึกษาว่า

ว่ามันคือคนเห็นแล้วแบบมันเกิดแรงบันดาลใจได้ว่า

ก็เลยเป็นคำพูดคำพูดนี้ขึ้นมา

มูลนิธิที่เอ่ออนุรักษ์ของลุ่มแม่น้ำโขงค่ะ มีงานพรุ่งนี้หนึ่งวันนะครับเชิญชวน ค่ะ
ก็ยังไงอยากจะขอเชิญชวนนะคะใครที่อยากจะมาร่วมทำ
แวดล้อมใส่ใจสิ่งแวดล้อมหรือว่าเรื่องของพลาสติกยังไงบ้างเราตระหนักยังไงบ้างครับ ค่ะ

ลดค่ะเพราะว่าคือเบลพยายามจะพกแก้วน้ำของตัวเองที่แบบมีหลอดอยู่แล้ว
คือมันก็สำคัญนะตอนนี้เนาะ ก็สำคัญ
แล้วก็คือเราก็เห็นผลกระทบออกมาแล้วว่า
หรือว่าการใช้ชีวิตของเราที่มันอาจจะไม่ค่อยถูกต้อง

มันก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือคือ
คนคนเดียวทำมันไม่พอมันต้องทุกคนร่วมกัน

หวานมาก เหรอคะ เออก็
ก็เป็นการไปพักผ่อนแล้วค่ะ
ที่ก็ดูคิวล็อกคิวกันมานานกว่าจะได้ไปค่ะ

ฟินสุดของทริปนี้ก็เป็นวิวนี่แหละค่ะ
เพราะว่าคือย้ายเมืองในทุกวันอะไรอย่างนี้
เราก็จะเห็นวิวแบบแตกต่างกันไป

ก็เลยโอ้โห ได้ชาร์จแบตเต็มที่

วันค่ะ ฟินเลย

แต่ว่าคราวนี้ได้ไปในแถบที่ไม่เคยไป
ค่ะ ก็จะแบบตื่นเต้น ในแต่ละคน

สวยไปหมดค่ะ ก็นิดนึงกลัว
คนจะแบบว่าเลี่ยนไงก็เลยแบบว่า

แล้วคือแบบมันมีคำคล้องจองอยู่ไง
คำนี้ค่ะเบลไม่ได้คิดหรอก เออใครเป็นคนคิดคะอันนี้?
น่าจะเป็นพี่เวียค่ะ อ๋อคิดเอง เออ ค่ะ
คนจะเบื่อเดี๋ยวคนจะเลี่ยนไง
เพราะว่าคืออย่างที่เบลบอกคือ

คือด้วยความที่รูปคือเขาเรียกว่าอะไร

อย่างเงี้ยคือพอจะไม่ลงก็เสียดาย
ก็เลยขออนุญาตลงนิดนึงละกัน

ดูแบบดูอวดแฟนมากเลยในรถในรถ แบบมีคนขับรถ เออ

ข้างเบลอีกทีนึงค่ะเพราะว่าข้างหน้าความจริงคือนั่งกันสามคน
จริงเคยไหมล่ะคนแซวเยอะว่าคนอวดแฟน เอ

ก็อย่างที่เบลบอกเบลไม่ได้อวดหรอกเบลอวดวิวอวดรูปอะไรอย่างนี้มากกว่า
หรือว่าเป็นการชดเชยไหมครับเพราะที่ผ่านมาทำงานหนักทั้งคู่
ก็ไปชาร์จพลังเต็มที่ตอนนี้ก็กลับมาลุยงานต่อ
มีละครที่เพิ่งเปิดกล้องด้วยค่ะ

ไม่ได้ล้างอีกค่ะ นี่คือยังกักไว้ ด้วยยกครัวยกเตาแก๊สไปเองเลยกับข้าวจากเมืองไทยไป ใช่
พริกกระเทียมอะไรอย่างนี้คือพกไปหมดเลยค่ะ
ก็จะมีพี่อีกคนนึงค่ะที่เป็นพ่อครัวแม่ครัวให้กับทีม

ไม่ถึงขั้นทรหดค่ะแต่ว่าก็คือต้องทำอะไรด้วยตัวเองเยอะหน่อยค่ะ
แล้วก็เดินทางเยอะก็บางทีมีแบบปีนเขาหรือว่าบางที่คือ
คือประเทศนี้ดีอย่างเขาให้จอดรถไกลแล้วเราก็ต้องเดินเข้าไป
ก็เออถือว่าเป็นการเดินย่อยเพราะว่าเรากินข้าวสามมื้อครบเลยอะไรอย่างนี้
อันนี้ยังจะลงอีกไหมคะรูปที่เหลือไว้รูป
ก็ยังมีอยู่อะ อยากลงไหมเราอยากลงไหม
อยากลงแต่ไม่รู้ว่าคนดูจะยังอยากดูหรือเปล่าค่ะ
ไม่เลย ถ้าใครที่แบบเคยได้ไปอย่างเงี้ยก็จะรู้ว่าแบบคือเขา
สวยทุกมุมจริง มีเก็บไว้ไหมคะมีเก็บไว้เป็นพรีเวดดิ้งอะไรอย่างงี้ไหมคะ ๆโอ้
รีบเนอะ ไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นเลยอะค่ะ
ติดใจไหมคะพอไปแล้วแบบ happy ขนาดนี้ทริปหน้าต้องแบบล็อกคิวแล้วอย่างนี้
ถามว่าติดใจไหมคือเราก็ยังต้องทำงานเนาะ

แต่ว่าคือถ้าคิวได้หรือมีโอกาสอีกจริงก็อยากไป

ไม่ว่าจะไปเที่ยวไหนหรือว่าแบบในเมืองไทยเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
ยิ่งไปกับคนรู้ใจก็ยิ่งมีความสุข

อย่างไรคนบอกว่าคนโสดคือตายไปเลย

ก็มีพี่ที่แบบช่วยถ่ายรูปให้ด้วยล่ะค่ะ

คือเป็นความต่อเนื่องกัน

ก็รู้แหละว่าอาจจะมีโชว์คู่กันอะไรอย่างนี้

จะเป็นแบบขนาดนี้อะไรอย่างนี้
เพราะว่าเราก็แค่รู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของโชว์
เออ แต่บนเวทีคือมัน inner มันก็สืบเนื่องมาจากคลิปด้วยหรือเปล่าคะ ค่ะ

ไม่มันก็แบบว่ามันเป็นการแสดง
อะไรนะคะ คนนี้บอกว่าเออชื่อเพลง โอ้โห เออ

ตอนแรกเบลไม่รู้ด้วยว่าเบลมีซีนนี้ค่ะ
หลายคนก็แซวว่าเหมือนกันร้องกันในงานแต่งอะไรอย่างเงี้ย

มันดูอินมากคนก็บอกหรือว่าไปซ้อมกันที่ไอแลนด์มา

นั้นค่ะเป็นงานอีเวนต์ค่ะ ไม่มีค่ะ
โอ้โห ก็ไม่ใช่แล้วมะเพราะว่ามันเป็นโชว์แบบ
ก็อาจจะมีความพิเศษมากขึ้นนิดนึงกว่าปกติอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยมีซีนนี้เกิดขึ้นมา
ไม่คือ คือเขาเรียกว่าอะไรคือทุกอย่างมันจะต้องหารกัน
คือถ้าเราคือประเทศนั้นเขาไม่ค่อยใช้เงินสด

ใช่แล้วก็รวบรวมว่าแต่ละวันค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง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

กันหมด เท่ากันหมดใช่
แท็กคนก็ยังโยงน้องชิงไม่เลิกเลย
ไม่มีประเด็นอะไรเลยค่ะ
อันนี้เกิดขึ้นมานานมากแล้วแฮชแท็กอันนี้
ที่แบบเหมือนเราตั้งกันมาว่าเป็นกลุ่ม
ที่จะแบบว่ามีเรื่องใช่ไหมคะ กับที่ ใช่

เบลตอบไปหมดแล้วอะเบลเออเบลว่าแบบ
ถ้ามีโอกาสได้เจอพี่เบลก็อยากจะขอโทษกับเราต่อหน้า

ค่ะ ใช่ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตไป
ไม่ไม่เคย

ใช่ค่ะ
เชียร์ฟุตบอลทีมชาติไทยได้ไหม

แขนเข้าได้แค่แขน แค่แขน

เรียบร้อย
ดูแม่ดูแม่ก่อน
ลาลาตาย ลาลา
จ้า

หน้า